ไมฉันไม่เข้าใจเลยจะไปพูดถึงเขาทำไม
เขาก็หน้าตาหล่อดีจะตายไปแล้ว
เสน่ห์ก็เพียบดีเจพุทธค่ะหรือว่าพุทธิชัยเนี่ยโดนแซวว่าเปลี่ยนหน้าอีกแล้ว
นี่ซึ่งเป็นดาราขึ้นแท่นหน้าใหม่ล่าสุดดูคล้ายกับอะไรนะ

มา ไหนดูหน้าสิอ้อเนี่ยขึ้น
นี่หลังจากเปิดตัวพรีเซนเตอร์ครีมกันแดดแบรนด์เกาหลีนะ เห็นป่ะ
ดีเจพุทธก็เลยโดนแซวหนักว่าเป็น
คำเดียวเลยนะถ้าทำมาแล้วมันได้ขนาดนี้

ฉันจะส่งลูกส่งหลานไปพี่ม้า

เช้ามาเนี่ยมันวิ่งทั้งวันนะ

หล่อนขอเงินเจ้านายขอเงินเจ้านายสักล้านหนึ่ง

เขา เขาออกกำลังกาย เขาออกกำลังกาย

สี่มันวิ่งขึ้นลุกขึ้นมาวิ่งหกกิโลวิ่ง
วิ่งไม่ใช่บนลู่นะวิ่งรอบคอนโดมัน

แต่หรือเป็นไปได้ไหมว่า

กว่ามันจะเข้ารูปจริงปีนึงนะพี่

แต่เมื่อถึงเวลาปุ๊บเนี่ยโอเคมันไปเก็บโบถงโบท็อกเก็บอะไร

ไม่ได้ทำ เขาบอกเขาไม่ได้ทำแล้วให้ข่าวเขาบอกไม่ได้ทำ

คนรอบตัวพี่พุทธบอกไม่ได้ทำ
พุทธมันก็ยอมรับว่าทำทำด้วยทำอะไรบ้างอะเท่าที่เธอดูเธอทำอะไรบ้าง

ถ้าสมมุติฉันก็ไม่กล้าถามมันนะ

แต่คือเหลาขึ้นไปแบบบางคนเนี่ยหน้ามันจะบานถูกต้องไหม

เป็นอะไรที่เขาบอกว่าทำยังไงก็ไม่มีวันชนะ
เพราะว่าถ้าสมมุติตาเนี่ยทำมาปีสองปีเนี่ย

รถเมย์เคยเห็นป่ะ ตอนมาใหม่ก็คือ เขามีโครงที่หล่ออยู่แล้ว ไม่เคยรถเมย์ไม่เคย
เออเขาเอาง่ายว่าเขามีของดีของเขามา มันเหมือนแบบว่าเขาเป็นคนที่หล่ออยู่แล้ว
แต่หน้ามีเนื้อมีอะไรอย่างนี้หน่อย
เมื่อก่อนเนี่ย คุณม้าคิดดูว่าเขาไปเป็นดีเจอะชั่วโมงละ เก้าสิบ บาทนะ อยู่ที่โบลิ่งอะ ชั่วโม
ก็ได้พุทธเนี่ยแหละตอนนั้นรุ่นนั้นก็มีพุทธมีไอ้นิกกี้ปากหมา

แต่นี่โอเคแหละมันครบปีมันก็อาจจะเข้าที่เปลี่ยนแปลง
ใช่แล้วไม่แล้วเขาโตขึ้นไง
พอเขาเริ่มแบบโตขึ้นเรื่อยหน้าเขาก็จะเริ่มเข้าที่

ถ้าสมมุติได้เป็นพระเอก